ที่พี่มนต์สิทธิ์นะคะโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ

พี่มนต์สิทธิ์ให้เลขไม่ถูก

เพราะว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยค่ะซื้อเหมือนกัน

อาจจะไม่เข้าตานะคะคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าถูกได้ไปหกพันบาท
เมื่อวานเบานะคะซึ่งดิฉันก็ไม่รู้นะคะ
ว่าหกพันเนี่ยคือซื้อลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอุดหนุนรัฐบาลเนี่ยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีพี่ปูแบ็คเฮด

เมื่อวานเนี่ยเลขสองตัวสองตัวเจ็ดแปดเนี่ยถูกกันเยอะมาก
ใช่นะคะแล้วก็สามตัวก็อะไรนะศูนย์หกสอง
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
นี่นะคะก็มีพี่ปูแบ็คเฮดที่ถูกนะคะ
แล้วก็แน่นอนคนนี้คุณโดมจรุวัฒน์ก็ถูกเช่นเดียวกันนะคะ
ตัวหน้านะคะก็ระหว่างที่ซ้อมละครเวทีก็เฮกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ถูกนะคะไม่เป็นไรค่ะอย่างพี่พศอานนท์ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าพังไปนิดนึงนะคะ
ก็โพสต์เหมือนกันว่าเฉียดคุณผู้ชมไม่ได้เฉียดตายนะคะ

นาคอนก็โพสต์เหมือนกันบอกว่าถ้าถูกให้กระทืบเลย
ถูกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าที่ปั๊วสุดนะคะต้องน้องคนนี้เลยค่ะน้องปันปัน

ปันเหมือนเขาไม่เคยได้เสี่ยงชงเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะ
ให้ดูคลิปค่ะอันนี้คือเอาใจคนไม่ถูกหวยค่ะคุณผู้ชม

ก็น่ารักไปนะคะ
ขำกันไปสำหรับคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกหวยเมื่อวานนี้นะคะ

แล้วน้องชายพี่ตั้มวราวุฒิเป็นไงงวดนี้ซึมไหม?

ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสิบห้าวันเรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ